แล้วไอ้เรื่องบุกไปชิง ทองในห้าง ล่าสุดเนี่ยที่ได้ทองไปเกือบร้อย ครับอืม
บาทอะคุณ อันนั้นน่ะคือเพิ่งจับได้นะทั้ง แก๊งเลย นี่วันนี้มา ใช่ครับ
อีกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นเหตุการณ์บุกเดี่ยวชิงทองค่ะ
เขาบอกว่ากวาดทองกวาดทองในห้างที่อำเภอวังน้ำเย็นไป
สิบห้า บาทแต่เรามีภาพจากกล้องวงจรปิดลองไปดูค่ะ
โอ้โหทำกันเป็นว่าเล่นเลยนะคะแล้วเหตุการณ์เนี่ยเนี่ยการมาชิงทอง
ห้างมันเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานี่มีหลายครั้งเลยนะ
ห้างหลายจังหวัด อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์กล้องวงจรปิดจับภาพผู้ชายคนนี้
คุณผู้ชมเห็นไหมเขาสวมเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงสีกากีแล้วมีหมวกไอ้โม่งไหมพรมอะ
ปิดบังใบหน้ามาเลยเหมือนเตรียมการมาอย่างดีสะพายกระเป๋าสีดำและมือขวาถือปืนโท่งๆมานะคะ
เดินเข้ามาหยุดอยู่ที่หน้าร้านทองเอาปืนมาขู่พนักงานพนักงานต้องหนีเข้าไป
แล้วมันกระโดดขึ้นมาเหยียบตู้โชว์กระโดดข้ามคือมาแบบคล่องแคล่วว่องไวครับ
แล้วก็กวาดทองไปด้านหนึ่งกำมือใช้เวลาก่อเหตุคุณเชื่อไหม
สิบห้าวินาทีเท่านั้น แล้วหนีออกไปทางหน้าห้างนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้างเพชรทองแห่งหนึ่งค่ะอยู่ภายในห้างนะคะ
ที่ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอวังน้ำเย็นที่สระแก้ว
หนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้นี่เองทีนี้พนักงานของร้านทอง
ชื่อว่าคุณกฎชกรคำสาริกาบอกแบบนี้
คนร้ายเนี่ยเอาปืนมาจี้พนักงานอีกคนนึงที่เป็นเพื่อนของเธอ

เห็นว่ามีพนักงานอยู่สองคนบอกว่าหยุด
แล้วหลังจากนั้นลงมือทันทีเธอบอกว่าทุกคนตกใจมาก
แล้วบอกเลยว่าคนก่อเหตุโจรรายนี้ใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียว
ตัวเธอเองเธอบอกเธอไม่เห็นใบหน้าคนร้ายนะรู้แต่ว่า
หลังจากที่คนร้ายไปไปเช็คดูแล้วคนร้ายได้สร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท
ไปสิบสองเส้นและมีสร้อยข้อมือทองคำอีกหนักหนึ่งบาท
ทั้งหมดสามเส้นรวมๆแล้วก็ทั้งหมดสิบห้าบาท
ตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะพบว่าก่อนก่อเหตุ
คนร้ายเนี่ยเขาแต่งตัวเนี่ยก็แบบเดียวกันเลย
วันก่อเหตุนั่นแหละแต่ไม่ได้ใส่ไอ้โม่งคุณ
แต่กลายเป็นว่าภาพที่ตำรวจเห็นอีกกล้องหนึ่งคืออีกจุดหนึ่งใส่แมสค่ะ
แล้วเดินอยู่หน้าห้างก่อนจะมาเปลี่ยนใส่หมวกโม่งนะคะ
นี่นี่อันนี้นะเปลี่ยนใส่หมวกม่วงแล้วเดินเข้ามาแล้ว
พอก่อเหตุเสร็จวิ่งเข้าไปที่ลานจอดรถของห้างข้ามถนนเขาบอกว่า
สายสามหนึ่งเจ็ดตรงสระแก้วจันทบุรีไปฝั่งตรงข้ามตรงนั้นเนี่ย
คือโอ้โหมันตามยากตรงนี้นี่แหละเพราะมันเป็นซอยย่อยๆแตกออกไปอีกหลายเส้นทาง
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสพวังน้ำเย็นและตำรวจในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว
กระจายกำลังติดตามคนร้ายไปดูกล้องตามเส้นทางทั้งหมดที่คนร้ายใช้หลบหนี
แล้วก็เข้าเก็บรอยนิ้วมือแฝงหลักฐานอื่นๆประกอบคดี
และเดี๋ยวต้องนำพนักงานนะคะของร้านทองแห่งนี้เนี่ย
ไปสอบสวนเพิ่มเติมด้วยดิฉันเชื่อว่าจับได้ค่ะ
ไม่นานหรอกค่ะ เกือบยี่สิบชั่วโมงแล้วนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้ตามความคืบหน้ากันต่อนะฮะ